คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
จังหวัดภูเก็ตจะต้อนรับนักท่องเที่ยวสักห้าร้อยคนได้
จะเดินทางมาจากต่างประเทศเลยนะในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ
แต่ว่าคุณทัศนัยโคตรทองอยู่ที่นั่นบอกว่าบรรยากาศมันวังเวงวังเวงพิกลนะตอนนี้นะครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณทัศนัยโคตรทรครับรายงานสดจากหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
เชิญครับคุณทัศนัยฮะ
ครับคุณนัทพงศ์คุณวราพรคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดป่าตองที่ภูเก็ตครับ
ด้านหลังก็เป็นทะเลป่าตองคุณผู้ชมทะเลสวยงามมากนะฮะ
แล้วก็มีสายลมแสงแดดแต่ว่าไร้ผู้คนครับ
แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมมาดูฝั่งนี้หน่อยครับ
ฝั่งนี้จะเป็นสถานบันเทิงที่ก่อนหน้านี้นะฮะ
ในช่วงที่สถานการณ์โควิดปกติ
ทุกอย่างจะเต็มไปด้วยผู้คนครับ
ไม่เคยหลับไหลแล้วก็ร้านค้าจะเปิดทั้งหมด
แต่ณวันนี้ทุกอย่างก็ปิดไป
ไม่ต่างจากเมืองร้างจะมีผู้คนบ้างป่าปลายนะฮะ
แต่ว่าทุกคนหวังอย่างยิ่งว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้

ผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศที่สนามบินภูเก็ตกันหน่อย
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผมบินมาถึงที่นี่คุณผู้ชมครับ
ก็มีเจ้าที่เข้าไปตะเตรียมเรื่องของจุดที่จะเข้าไปตรวจ
ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการต่างในพื้นที่ของท่าอากาศยาน

ก็ไปดูความพร้อมในการต้อนรับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ที่จะทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่ภูเก็ต
ซึ่งพรุ่งนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรี
ก็จะบินมาจากกรุงเทพแล้วก็จะมาดูความพร้อมด้วยตัวเอง
รวมทั้งจะมาให้กำลังใจคนที่ปฏิบัติงาน
ท่านจะมาถึงช่วงเช้าเลยแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมตามจุดต่างครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีผู้โดยสารเดินทางเข้ามาบ้างแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนไทยครับ
ทั้งคนที่มีบ้านที่นี่มีกิจการอยู่ที่ภูเก็ต

รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ก็เดินทางมาจากกรุงเทพจำนวนมากเหมือนกันนะฮะ
แบบนี้ครับใครจะเดินทางเข้ามาที่ภูเก็ต

คุณผู้ชมต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
และต้องแสดงเอกสารในการฉีดวัคซีน

หรือมีการตรวจโควิดมาแล้วเจ็ดสิบสองชั่วโมง

นำเอกสารต่างจะปริ้นต์มาเป็นกระดาษก็ได้
หรือว่าโชว์จากแอปพลิเคชันหมอพร้อมก็ได้ครับ
แล้วก็ให้กับเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบนะฮะ
รวมทั้งต้องสแกนบาร์โค้ดเพื่อลงทะเบียนเข้าเมืองก่อน

เพื่อทุกอย่างเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วคุณผู้ชมถึงสามารถได้รับการอนุญาต
เดินทางผ่านด่านแล้วก็เข้ามายัง
เมืองของภูเก็ตไปท่องเที่ยวต่อไป

ไปฟังเสียงของผู้อำนวยการท่ากาศยานภูเก็ตครับ
ทางท่าอากาศยานภูเก็ตก็มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เราก็ได้มีการซักซ้อมการปฏิบัติเสมือนจริง
แล้วก็ได้ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ในพรุ่งนี้จะมีห้าเที่ยวบินนะครับ
ผู้โดยสารจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ คนนะครับ

ถ้าโครงการประสบผลสำเร็จนะครับ

เรายืนยันครับว่าที่สนามบินมาตรการของเรานี่ เข้มงวดแล้วก็เตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ
จะมีเที่ยวบินจากต่างประเทศบินตรงเข้ามาลงที่ท่ากาศยาน
จังหวัดภูเก็ตทั้งหมดสี่เที่ยวบินด้วยกันนะครับ
ซึ่งจะนำผู้โดยสารทั้งหมดมาประมาณสี่ร้อยเก้าสิบคนครับ
โดยไฟล์แรกเนี่ยจะบินลงที่สนามบินภูเก็ตตอนสิบโมงยี่สิบนาที
เป็นเที่ยวบินจากอาบูดาบีสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
หลังจากนั้นจะตามมาสามเที่ยวบินครับ
จากเมืองโดฮาของกาต้าเทลอาวีฟจากอิสราเอล
แล้วก็สุดท้ายเป็นจากสิงคโปร์ครับ
แล้วก็ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้
ก็จะมีเที่ยวบินจากต่างประเทศบินตรงมาลงที่ภูเก็ตทุกวันแล้วก็จะนำผู้โดยสารบินมาลงรวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คนครับ
ครับนี่แหละครับตอนนี้ชายหาดภูเก็ตได้ฟื้นฟูจากการปิดเกาะไปร่วมปี
ตอนนี้ทุกอย่างยังคงสวยงามแล้วก็รอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางเข้ามา
ชาวบ้านที่นี่เขาทุกข์หนักจากปัญหาเรื่องของโควิดมาอย่างยาวนาน
พร้อมในการต้อนรับให้ทุกคนกลับมาเที่ยวภูเก็ตได้เหมือนเดิมครับ
ธิรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพและผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานสดจากหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตครับ ค่ะ ครับ
ขอบคุณมากครับคุณทัศนัยโค้ดทองครับ
เห็นทะเลแล้วก็อยากไปภูเก็ตนะคะ